ดูที่เรื่องของเหตุข่มขืนกันหน่อยดีกว่า
ค่ะคุณผู้ชมช่วยตำรวจอุดรธานีไล่ล่าไอ้หื่นกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค
ประกบผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบสองปี
หลังจากนั้นก็ถีบมอเตอร์ไซค์เธอจนล้มนะคะ

สุดท้ายคนร้ายค่ะลุกขึ้นแล้วก็ลากผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีเข้าไปในป่า
ข่มขืนเธอจนสำเร็จความไคร่นะคะเนี่ยค่ะ

ผู้เสียหายก็คือนางสาวเอนามสมมุติอายุสักประมาณสี่สิบสองปีค่ะ
ที่สุดแล้วเธอตัดสินใจเข้าแจ้งความบอกว่า
ตัวเธอเป็นแคชเชียร์สถานบริการแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีหลังเลิกงาน
เล่าแบบนี้ว่าหลังเลิกงานได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แต่ได้ไปจอดรถกินก๋วยเตี๋ยวริมฟุตบาทหน้าศาลเจ้าปู่ย่า
เขตเทศบาลนครอุดรธานีและปรากฏว่าจังหวะที่ทานก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ลักษณะตอนนั้นคล้ายกับว่าเหมือนเมาสุราด้วยค่ะ
ลงมาจากรถแล้วก็พูดจากับเธอเหมือนว่าตีสนิท
เข้าไปร่วมหลับนอนด้วยเธอปฏิเสธ
และพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยกลัวก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เล่าต่อค่ะบอกว่าหลังจากที่เธอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
รีบขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ากลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นซอยเปลี่ยว
คนร้ายขี่รถมาตามมาประกบนะคะแล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์เธอจนล้ม
ทำให้เธอเนี่ยล้มได้รับบาดเจ็บคนร้ายก็ล้มตามไปด้วยค่ะ
สุดท้ายคนร้ายรีบรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ปรีเข้ามาที่ตัวเธอ

เธอจำได้นะคะว่าเอ๊ะไอ้ผู้ชายคนร้ายที่มาถีบมอเตอร์ไซค์เธอจนล้มเนี่ย
มันเป็นคนเดียวกับผู้ชายที่มาตีสนิทที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ตอนนั้นเธอพยายามดิ้นจนสุดชีวิตขัดขืนจนสุดพลัง
แต่คนร้ายค่ะก็ไม่ไหวชกเธอไปที่ใบหน้า
ชกเธอเข้าไปที่ท้องจนเธอจุกแหมแรงผู้หญิงนะ
แล้วลากเธอเข้าไปในป่าลึกสักประมาณสิบเมตร
ยังไม่พอนะคะคนร้ายใช้บังคับใช้กำลังบังคับ
บอกว่าตอนนั้นกลัวตายมากกว่าก็เลยตัดสินใจทำให้
แต่คนร้ายก็ยังไม่สำเร็จความไคร่นะโชคดีมากที่มีชาวบ้านขี่รถจักรยาน
ปั่นจักรยานออกกำลังกายมาสามคันเธออาศัยจังหวะนี้แหละค่ะ
ผลักตัวคนร้ายออกไปแล้วก็รีบเลยนะรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นเธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอกลับบ้านไปเล่าให้ญาติฟัง
ญาติตัดสินใจนำตัวเธอไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาล
พออาการดีขึ้นก็คุณผู้ชมพาเธอไปแจ้งความที่โรงพัก
ตำรวจนำผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุซึ่งตามกฎหมายใหม่เนี่ยนะ
การใช้กำลังบังคับให้ใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีเพื่อติดตามไล่ล่าไอ้หืดรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้ได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเห็นเบาะแสหรือใครที่โดนกระทำแบบลักษณะเดียวกันที่อุดรธานีนะ
แจ้งความได้ที่โรงพักเมืองอุดรธานีค่ะ